หลังจากที่เสร็จพิธีสงฆ์ในพิธีทำบุญกลางบ้านแล้ว ก็จะต้องไม่ลืมนำของเซ่นไหว้ ที่จัดเตรียมใส่กระทงกาบกล้วยไปไหว้ให้กับผีไร้ญาติ
โดยจะต้องนำกระทงไปเส้นไหว้ผีไร้ญาตินอกเขตหมู่บ้าน
อาจจะเป็นหัวไร่ปลายนาที่สุดเขตพื้นที่หมู่บ้าน เพราะมีคติความเชื่อว่าเป็นการให้ทาน
และเมื่อจุดเส้นไหว้ เทน้ำจากกระบอกไม้ไผ่แล้วก็วางไว้เช่นนั้นโดยไม่ต้องหันกลับมามองของไหว้
ถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่ต้องทำถึงจะถือว่าทำบุญกลางบ้านด้วยความเรียบร้อย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน